เราเคยเห็นหมาหยอกไก่แมวหยอกไก่อะไรเยอะแยะแล้ว

คราวนี้ไปดูควายหยอกแมวกันดีกว่าค่ะ
แมว หูหนูยังอยู่ดีนะลูกนะ นั่นน่ะดิ
ควายเลียให้น้องแมวค่ะคุณ
แล้วเป็นเพื่อนเล่นกันยังไงอะ

แมวกับควายก็เป็นเพื่อนกันเหรอ
นั่นน่ะสิ น่ารักจังเลย ดูดูดูวิ่งตามเลย

คือปกติควายมันจะไปเล็มย่าใช่ไหม

ก็ทำความสะอาดให้แมวเหมือนเหมือนแมว

แล้วแมวมันเคลิ้มมันแบบ

มันก็คงชอบให้ควายมาเลียมาหยอก
น่ารักน่าเอ็นดูจริงเลย